สวัสดีค่ะ

เดี๋ยวฉันโดนแว้งกัดอีก
เดี๋ยวพี่หนุ่มมาเดี๋ยวต้องด่าหนูนะกำลังจะมาแล้ว

มาแล้ววันนี้มาตามนัดแล้ว
คือในช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่า
ในกรุงเทพมหานครนี่เรียกว่าฝนตกกระหน่ำมากนะคะ
หลังจากนั้นปั๊บรถติดตามมา
ประจวบเหมาะกับพรุ่งนี้เป็นวันหยุดด้วยไง

ตอนแรกคนก็บอกว่ากรมอุตุไม่แม่นเลย

คือทางเวียดนามเองบอกเลยว่าคาดการณ์เอาไว้ว่าพายุน่าจะมาอีกสิบลูกอะพี่

วันนี้คือต้องลืมเรื่องอย่างอื่นเลยนะถ้าสมมุติจะมาอีกสิบลูกอะ
หลังจากนี้นะคะเป็นการคาดการณ์เอาไว้
ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศบอกแล้วว่าพายุมู่หลานเนี่ยนะคะ
อยู่ที่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบน
บริเวณเมืองลางซอนนะคะโดยมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตร
ตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองฮานอย
พายุนี้ค่ะกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อย
คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในระยะต่อไป

ก็จะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะ
อันนี้ประชาชนก็ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักในช่วงนี้
เพราะว่าอย่างที่เขาใหญ่เองอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
น้ำป่าก็ไหลบ่าลงมาที่ปราจีนบุรีก็คือน้ำท่วมเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ
มีดังนี้วันที่สิบเอ็ดสิงหาคมถ้าเป็นภาคเหนือเนี่ยค่ะ
ก็จะมีจังหวัดแม่ห้องศร เชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปาง
พยาวน่านแพร่อุตรดิษฐตากแล้วก็พิศนุโลก
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะมีจังหวัดเลย
น้องบัวลำพูน้องคายบึงกาล อุดรธานีสกลนคร
นครพนมขอนแก่นและมุกดาหาร
ภาคตะวันออกค่ะจังหวัดนครนายก
ปราจีนบุรีสะแก้วชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด
วันที่สิบสองสิงหาคมอันนี้ไล่เป็นวันไปเลยนะคุณผู้ชมนะ
สิบสองสิงหาคมถ้าภาคเหนือก็คือจะมีจังหวัดแม่ห้องศร
เชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพยาว แพร่น่านอุตรดิตถ์แล้วก็ตากค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีจังหวัดเลย
น้องบัวลำพูน้องคายอุดร
สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย
มีกำลังปานกลางก็ทำให้มีคลื่นสูงประมาณสองเมตร
อันนี้ชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วงนี้นะคะ

น้ำป่าจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ไหลลงสู่พื้นที่ด้านล่าง
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
โดยมวลน้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่ด้านบนนะคะได้แก่หมู่ที่สิบสาม
หมู่ที่เจ็ดหมู่ที่แปดแล้วก็กระจายเข้าตามหมู่บ้าน
หมู่ที่สิบเจ็ดบ้านยางหมู่ห้าบ้านประตูดานตำบลโพงาม
ชาวบ้านหลายครัวเรือนนะคะต้องเร่งขนของหนีน้ำไปไว้ที่สูง
โดยที่มีกำลังทหารจากมณฑนทหารบกที่สิบสองค่ายจักรพงศ์เนี่ยเข้าให้การช่วยเหลือนะคะ
ซึ่งมวลน้ำเนี่ยยังไหลเข้าท่วมถนนทางเข้าหมู่บ้านต่างจำนวนหลายสายเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งกำนันตำบลโพงามเองค่ะเขามีการออกสำรวจพื้นที่ของชาวบ้านว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ย
บอกว่าน้ำป่าเขาใหญ่ไหลมาตั้งแต่เมื่อคืน
ชาวบ้านนี่เขาได้รับผลกระทบตั้งแต่หมู่สิบเจ็ดบ้านยางเนี่ยนะคะแล้วก็เข้ามาที่หมู่ห้า
รวมไปถึงพื้นที่การเกษตรนับพันไร่ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ในพื้นที่ตรงนั้นก็จะปลูกพวกไม้ดอกไม้ประดับ
ไม่ว่าจะเป็นพวกนาข้าวด้วยแล้วก็ไร่อ้อยด้วยได้รับความเสียหาย
จากจุดนี้ก็ลงไปน้ำก็จะไหลลงไปที่หมู่๒
มันต่อเนื่องกันลงไปเลยค่ะหมู่สองไปหมู่หกแล้วก็ไปหมู่หนึ่งต่อ
ก็มีการประชาสัมพันธ์ผู้ใหญ่บ้านให้ดูแลลูกบ้านด้วยนะคะ
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็บอกรายงานเข้ามาตั้งแต่ช่วงเช้า
อย่างที่บอกไปว่ามีทหารจากค่ายจักรพงศ์ที่ปราจีนบุรี
ก็เอาพวกบอกว่ากระสอบทรายต่างเนี่ยมาช่วยนะคะ
เพราะว่ามันค่อนข้างหนักแล้วก็มาเร็วด้วยน้ำอะค่ะ
ปกติเขาบอกว่าเส้นนี้น้ำไม่เคยท่วม
ไม่เคยท่วมขนาดนี้เรียกว่าปีนี้นี่คือหนักมากนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปดูตามน้ำตก
เพราะอย่างเขาใหญ่เองเนี่ยก็จะเป็นเส้นสายของน้ำตกหลายที่ค่ะ
ก็ไปดูที่น้ำตกทานทิพย์น้ำตกสาวน้อยน้ำตกคลองช้างคลาน
ก็จะเห็นว่ามีร่องรอยความเสียหายของน้ำป่าเนี่ยค่ะที่พัดมาเมื่อคืน

เอาอย่างนี้แต่ละจังหวัดบ้านของคุณเนี่ยบางทีข่าวปีนี้
ด้วยทั้งแบบข่าวการเมืองขอร้อนแรงข่าว

จริงที่เพชรบูรณ์ทั้งหล่มศักดิ์หล่มเก่านี่ท่วมกันมาหลายวันแล้วนะคะ
บางทีลดระดับลงปั๊บปรากฏว่าฝนมาใหม่อีก
พอฝนมาใหม่น้ำก็ท่วมสูงด้วยนะคะ
อย่างปีนี้ก็ต้องดูจริงคือ
ถ้าอย่างเป็นที่ทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เองเนี่ย

บอกว่าจะมีประชาชนมาเที่ยวน้ำตกเยอะ
ดังนั้นช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการไปเที่ยวน้ำตก

แล้วน้ำที่เราเห็นนี่คือแบบมันเป็นสีแดงแล้วมาเร็วอะค่ะ
ที่ผ่านมานะผลมาจากของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยแหละค่ะ
พี่ตกใจตรงที่ว่าอีกสิบลูก
ลูกเนี่ยคือหนักกว่าตอนปีสี่สี่อะไรสี่เก้าป่ะ
ไม่ใช่สี่เก้าห้าห้าสี่

ของทางเวียดนามเองเนี่ยเขางดสนามบินนะคะ
เขางดการขึ้นลงของเครื่องบินด้วยนะคะ
เพราะว่าด้วยความที่พายุเข้าแล้วมันจะกระทบกับการเดินทางอะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมขออีกหนึ่งเรื่องด้วยกัน
คำถามที่เขาถามว่าเมื่อวานนี้เมย์เล่าเกี่ยวกับเรื่องว่า
ทำไมคนนี้ติดฉันติดโควิดพวกเธอไม่ติดโควิดถูกต้องป่ะ
ปรากฏวันนี้ได้อ่านของหมอยงไหม
หมอยงเขาบอกว่าอีกสามปีเนี่ย
คนส่วนใหญ่หนูเป็นคนส่วนน้อยลูกแต่หนูท้องอยู่หนูต้องระวังตัวให้ถึงที่สุด
คนส่วนใหญ่จะเป็นคนติดโควิด
คนส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ติดคือคนส่วนน้อย
เขาบอกว่าไม่สามารถที่จะหนีเกณฑ์ตามธรรมชาติได้
เขาย้ำอย่างหนึ่งฮะว่าโรคโควิดเนี่ยจะอยู่กับเราตลอดไป
แต่ไวรัสเนี่ยเอาจริงเขาบอกมันอยู่ตลอดไปนี่แหละโควิด
แต่ทุกอย่างไวรัสมันก็จะเริ่มแพ้ตัวเอง
มันก็จะอาการรุนแรงเนี่ยก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงน้อยลงน้อยลง
วันนี้ขออนุญาตเล่าให้ฟังอย่างนี้ดีกว่า เขาบอกว่า จริงจริงแล้วเนี่ย
เรื่องโควิดเนี่ยความว่าเราไม่สามารถหนีเกณฑ์ตามธรรมชาติได้เลยฮะ
เขาย้อนกลับไปในอดีตเมเขาย้อนกลับไปในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
ถามว่าโลกของเราเนี่ยโลกทั้งโลกที่เราอยู่กันอยู่เนี่ย
มันมีโรคระบาดร้ายแรงไหมเขาบอกมันมีโรคระบาดร้ายแรงมาตลอดแหละ
ไม่ว่าจะเป็นเอานับกันนะเราเคยได้ยินไข้ทรพิษใช่ไหม
การละโลกนะตอนนั้นน่ะเราต้องยอมรับถ้าในอดีตความรู้เกี่ยวกับทางการแพทย์เนี่ย
มันไม่ทันสมัยเหมือนสมัยนี้ เราสามารถผ่านพ้นกันมาได้จนถึงทุกวันนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การระบาดของโรคเนี่ยจะไม่ยืดยาวนานอย่างโควิดในปัจจุบันนี้นะ
ตอนนั้นนะครับตามเกณฑ์วิวัฒนาการเนี่ยเอาตรงตรงแล้วเนี่ย
เขาบอกเลยว่ามนุษย์เนี่ยใช้ไข้ไวรัสนะโรครุนแรงเนี่ยหลายอย่าง
ทำวัคซีนคือเหมือนทุกวันนี้เราเราเราเอาเราไปเอาวัคซีนเหมือนเมื่อก่อนเนี้ย
เขาบอกว่าใช้จากกระต่าย กระต่ายเนี่ยเคยไปทำลายพืชเกษตรเสียหายมนุษย์
ใช้ไวรัสเนี่ยก่อโรครุนแรงในกระต่ายจนกระต่ายเสียชีวิตเขาว่าอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะใช้หลักเกณฑ์เหล่านี้กลับเข้ามาย้อนกลับไป
ไอ้การระบาดของโรคในอดีตเนี่ยระบาดส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้เวลาปีเดียว
โรคระบาดส่วนใหญ่เลยนะคำถามที่ว่าเฮ้ยอฮิวาตกโรคเนี่ยก็เคยระบาด
จะระบาดหนักเนี่ยปีเดียวแล้วในที่สุดแล้วมันก็จะกลายเป็นโรคประจำฤดูกาลไปนะครับ
จริงแล้วเนี่ยเอาตรงไอ้ไข้หวัดใหญ่สามปีนะเกือบเก้าปีแล้วนะที่เราเจอกัน
เพราะฉะนั้นคำถามเขาบอกเลยฮะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเด็กที่อายุต่ำกว่า
เก้าขวบที่ไม่เคยฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มาก่อนเนี่ยการให้ครั้งแรก
ชีวิตจะต้องให้สองครั้งห่างกันหนึ่งเดือนเนี่ยถ้าใครเกินเก้าปี
เนี่ยก็ถือว่าน่าจะเคยติดไข้หวัดใหญ่กันมาก่อนแล้วล่ะ ย้อนกลับไป อืม
ตัวเองสิค่ะเคยเป็นไข้หวัดใหญ่กันไหมยังไม่เคยจำไม่ได้เลยอะ
เด็กเด็กเราน่าจะเคยเป็นกัน สมัยเราเด็กเด็กอะ ไม่แน่ใจ ตอนนั้น
เอชวันเอ็นวันมันมาแบบโอ้โหหนักหน่วงมากตอนนั้นก็คือเอชวันเอ็น
วันจำได้ไหมฮะแล้วก็มี เอช วัน เอ็น เอช ทรี เอ็น ทู นะ เอช สาม เอ็น สอง
เขาบอกจริงแล้วการให้วัคซีนเนี่ยเป็นเข็มกระตุ้นหนึ่งครั้ง
โควิดสิบเก้าเรากลับมาที่โควิดสิบเก้าดีกว่าโควิดสิบเก้าเนี่ยก็น่าจะ
เช่นเดียวกันถ้าใช้ระยะเวลาสามปี ประชาชนส่วนใหญ่ ก็น่าจะเคยติด
โควิดกันมาหมดแล้วล่ะค่ะในปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า
การแพทย์ของเราเนี่ยดีขึ้นการระบาดของเราเนี่ยเราสู้กับมัน
มาตลอดถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ระยะเวลาการระบาดเนี่ยมัน
ยืดยาวออกไป แล้วที่สุดแล้วเนี่ยประชากรส่วนใหญ่ก็คงจะต้อง
เคยติดโควิดค่ะ เปรียบเสมือนว่าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเขาบอกให้
กลับไปดูสมการของตอนไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่อย่างน้อย
เราต้องเคยติดไข้หวัดใหญ่กันหรือบางทีเราก็อาจจะไข้หวัด
บางทีเราไม่รู้ตัวนะว่าเป็นหวัดหรือเป็นไข้หวัดใหญ่
แหละติดแล้วแต่ถ้าเกิดทุกอย่างมันพร้อมเนอะมียาพร้อมอะไรทุก
อย่างพอมันก็โอเคไงแม่หมายว่าก็ยังแบบว่านิดหน่อยนึงเขาบอก
อาการจะไม่รุนแรงอะลูกนะอาการเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่คือยังไงก็
ต้องถึงไงก็ต่อไปคือคนก็ต้องติดอยู่แหละเพราะคนที่
เคยติดแล้วก็อาจจะติดซ้ำแล้วก็คนที่ยังไม่เคยติดก็อาจจะต้องติด
ถูกไหมแม่วันนี้โควิดมันเดินทางมาถึงสองปีครึ่งอืมเพื่อให้มีการ
พัฒนารักษาป้องกันด้วยหนึ่งวันนี้เรารักษาด้วยอะไรวัคซีน
วัคซีนค่ะวัคซีนเนี่ยวันนี้บทสรุปของ ดับเบิลยู เอช โอ เขาสรุปออกมาว่า
วัคซีนไม่สามารถกันติดโควิดได้นะ ถูก อัน อืมแค่ป้องกันไม่ให้ อาการหนัก
เนี้ยแต่ช่วยลดความรุนแรงนะฮะอาจจะเป็นจำนวนเป็นหลายหมื่นถ้ารวม
ผู้ติดเชื้ออาการน้อยก็ไม่มีอาการแล้วก็ไม่ได้ตรวจเนี่ยก็อาจจะเป็น
แสนได้ทุกวันนี้ประชาชนของเราเนี่ยที่ติดโควิดที่เขาบอกว่ายอดที่เรา
เห็นกันอะอาจจะไม่ใช่ยอดจริงก็ได้ถูกต้องป่ะ มันอาจจะเป็นยอดที่
ไม่ได้มีการแจ้งเข้ามาเขาบอกว่าปัญหาของโรคเนี่ยคืออยู่ในกลุ่ม
ผู้เปราะบางทั้งหลายเนี่ย จำนวนการนอนโรงพยาบาลทุกวันนี้นะอยู่ที่
ประมาณ สองถึงสามพัน คน แต่มีการเสียชีวิตอยู่ ยี่สิบถึงสามสิบ คน
เพราะฉะนั้นโรคนี้โควิดเนี่ยจะอยู่กับเราตลอดไปและจะอยู่ด้วยกัน
ไวรัสจะไม่ต้องกลัวกันเยอะขึ้นเพราะว่าประสิทธิภาพของไวรัสมันจะ
น้อยลงน้อยลงน้อยลงเรามีระบบภูมิต้านทานคือเวลาที่ติดปุ๊บ
ภูมิต้านทานเขายอมรับนะฮะว่ามันดีขึ้นแต่ก็ถามว่า โอกาสสูญเสียเนี่ย
มันก็จะน้อยลงแต่คำว่าติดขึ้นมาเนี่ยติดอีกได้ไหมได้ อืม ค่ะแม่ นั่นแหละ
คือวันนี้คนที่เขาถามว่าเมื่อไหร่โควิดจะหมดไปวันนี้หมอยงเขาตอบ
ถึงชัดเจนว่าโควิดมันไม่หมดไปนะแต่ขนาดเดียวกันวันนี้คนตกอกตกใจ
ใจอันนี้ตกใจมาก เอ ที เค เนี่ยมันกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเป็นการแบบ
ของเรา สิ้นเปลืองไหมสิ้นเปลืองแต่จำเป็นไหมจำเป็นอย่างพวกเรา
อย่างพี่เองเนี่ยทุกวันนะ ทุกวัน เข้าไง ตรวจตลอด เพราะเขาไม่ให้ฉัน
นึกออกไหมเขาบอกวันนี้ปรากฏที่นครปฐมเขาไปตรวจสอบนะฮะชื่อนางสาว
อนุสรามเป็นสถานที่ผลิตชุดตรวจ เอ ที เค ปลอมฮะ ใช้คำว่าปลอมเลย
ปลอมเลยไอ้ตอนยาเนี่ยเขาใช้คำว่ายาเถื่อนค่ะปรากฏไปเข้าไปปุ๊บ
ทุกวันนี้เขาบอกว่าตั้งแต่เดือนเมษายนเนี่ยผ่านมาเนี่ยนะ
เขาขายเนี่ยราคาชุดละสี่สิบถึงสี่สิบห้าบาท ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เขาถามไปจับได้ไง
ก็ไปล่อซื้อไปล่อซื้อเนี่ย ถูก เพราะเขาขายออนไลน์ แล้วก็เลยไปเช็คแบบสายต่างๆออกมา
มีทั้งนครปฐมทั้งนนทบุรี เดี๋ยวเรากลับมาเล่าให้ฟังว่าวันนี้ของจริงของปลอมเนี่ยเป็นยังไง
แล้วก็ความความอันตรายเวลาที่คุณใช้เอทีเคปลอมเนี่ยโอเคตัวฉันเองก็ต้องหาแบบที่ซื้อที่ถูกสุดอะเพราะวันหนึ่งฉันตรวจห้าสิบคน
แต่เดี๋ยวเราจะกลับอธิบายให้ฟังว่าไอ้ของจริงของปลอมเนี่ยเป็นยังไง
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไหว้ดี ไหว้ฉัน ดีน้อง
คุณพระดำเนี่ยจะต้องให้คนไปซื้อที่ญี่ปุ่นพจน์อานนท์ใช่ไหม
ต่อใครคุณก็ต้องให้เขาไปซื้อมาให้ อืม
ก่อนเนาะอีเต้เขาแปดสิบกว่าแล้วเขาเสียชีวิตเนาะเธอเนาะ ผมก็ประมาณผมต้องอยู่ผมต้องอยู่ให้ถึงเขา

ออนุญาตเล่านี้ก่อนว่าวันนี้เขามีการ

ก็มึงพูดอยู่อย่างนี้คุณจะไปไม่เขาไม่ขออนุญาตจะไปพูดยังไง

เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เขาก็เลยแบบเดินทาง

เรื่องเล่าระบายอารมณ์สองอาจจะระบายอะไรออกไป

ยังไม่ได้เริ่มก็คือไปทลายแหล่งนี้ล่ะ

จังหวัดนนทบุรีก่อนนะครับ

เฮ้ยมีมิตรมิตร
นี่คุณดูนะฮะเราเชื่อว่าหลายยี่ห้อเนี่ยเราเห็นกันอยู่หนุ่มดูสิ
กล่องขาวเขียวเนี่ยที่เราเห็นกันอะเฮ้ยมันก็ยี่ห้อที่เราซื้อกันอยู่
ใช่ไงแม่เหมือนเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ปลอมหรือเถื่อน ปลอมนะ ปลอม คำว่าปลอมตอนยาน่ะเถื่อน

เขาใช้คำว่าปลอมอย่างตอนนั้นที่เขาบอกว่าจับยาต้านอะยาต้านโควิดอะ

มันแค่ไม่ผ่านออยนำเข้าจากอินเดีย

แต่อันนี้เขาใช้คำว่าปลอม

ที่เขาจะเอามาขายได้มันจะต้องผ่านการรับรองจากออย.
แต่อันนี้ก็ไปเอายี่ห้อที่ผ่านการรับรองจากออยเนี่ย

ปรากฏว่าเขาไปยึดที่นครปฐมก่อนนะ

แสดงตัวเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แล้วก็มีพนักงานเนี่ย
ทำหน้าที่บรรจุอุปกรณ์ตรวจโควิดเนี่ย
มีของกลางสิบสี่รายการคุณลองฟังสิบสี่รายการน่ะจ

มีที่ตรวจออกซิเจนด้วยอะ ที่หนูเห็นอะ

คือวิธีการเขาเขาจะใช้วิธีการคือสั่งอุปกรณ์ไส้ข้างในมาจากประเทศจีน
ก็คือมันจะมีพวกน้ำยาตรวจไม้ใช่ไหมคะ
แล้วก็ตัวแท่นที่เราใช้ตรวจกันนะคะ

ใช้วิธีการคือมาผลิตกล่องที่เมืองไทย

แล้วก็เอาทุกอย่างมาแล้วก็ใส่ลงไปในกล่องนั้น
ซึ่งถ้าเกิดสังเกตจริงในกล่อง

กับพันจุพันธุ์ข้างในวันที่จะไม่ตรงกัน

เขาด้วยความที่ตำรวจจับโป๊ะได้เนี่ย

ขายในเฟซบุ๊คของผู้ต้องใช้คำว่าผู้ต้องหาแล้วเนาะ

คุณเพิ่มอีกห้าบาทคุณก็ซื้อของแบบถูกต้องได้แล้วอะ

เจ้าหน้าที่เขาเลยทำการล่อซื้อสินค้าก่อนรวบรวมหลักฐานนะ

ของฮาว่าเป็นนายทุนจีน
อ๋อตอนเที่ยงเธอไม่ได้ตรัสรู้เหรอ

ที่ไหนอีกเนาะทำไมอ่านขับไม่มีเนอะ ใช่ครับอันนี้ยังไม่

ฉันเห็นมาแต่เช้าแล้วนะ ตำรวจเขาจับกันตั้งแต่เช้า เออยังไม่รู้

อีกไหม อุ้ยเยอะ ไปเร็วต่อ อืม เยอะเลย สรุปเป็นนายทุนจีน นะแองจี้มองหน้าฉันทำไม แล้วก็แย
สินค้าแต่ละชิ้นเนี่ยเบื้องต้นพบว่ามีผู้ต้องหาไม่ต่ำกว่าสี่คน
อย่างที่น้องบอกสังเกตได้คุณจะไปตรวจแต่ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ดูไง
เราไม่ได้เห็นข้างในเพราะเราซื้อกล่องข้างนอกมาไม่เคยแกะดูก่อนข้างในด้วยนะ
พี่ก็จะมีพยาบาลคอยตรวจถูกต้องไหมจะต้องไปดูที่ล็อตการผลิต
ไอ้ล็อตการผลิตที่กล่องบรรจุแล้วก็ตลับตรวจข้างในเนี่ยมันจะไม่ตรงกัน
อย่างที่น้องบอกเลยว่าล็อตการผลิตกับตลับข้างในมันไม่ตรงกันนะ
อืมนี่แหละ คือมันควรจะอะไรยี่ห้อกันเลยเพราะหากเป็นของแท้เนี่ย
เลขล็อตจะต้องตรงกันหากพบไม่ตรงกันสันนิษฐานได้ก่อนเลยว่า ปลอม
นะฮะอืมอีกสิ่งหนึ่งเครื่องตรวจออกซิเจนปลายนิ้วอะ
อันนี้มันมีปลอมมานานแล้วไหมที่ตรวจเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นอะ
แต่นี่เขาไปตรวจพบที่โกดัง ถูกแล้วก็ชุดตรวจ เอ ที เค แล้วถือเป็นเครื่องมือทางการแพทย์ครับ
การปลอมยี่ห้อ อะไรนี่ไง เนี่ยนี่ไง นี่ไงไม่เนี่ยอันเนี้ย
ไม่อันนี้เขาเป็นภาพประกอบเฉยเธอ ใช่ไหมภาพประกอบ
ทำทีวีตั้งแต่ยังไม่มีเมียจนมีลูกแล้วเธอตกใจ ตกใจสิ ตกใจสิเห็นอย่างนี้
เออเธอตกใจในสิ่งที่ไม่ควรจะตกใจ
เพราะเธอทำทีวีตั้งแต่ยังไม่มีเมียยังมีลูก
ตกใจรูปแค่นี้อ่านข่าวต่ออื่นเถอะ
ตกใจเนี่ยเครื่องวัดไปอยู่บนรถเข็นได้ไงอะ
อืมโถเอ้ย

ยังปิดผมไลโอยังปิดผมขาวได้เลย

ไม่เกินสิบปีปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับตามพรบเครื่องมือแพทย์
อะ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องนี้ก็เมื่อวานนี้จากการต่อเนื่อง
เหตุการณ์ต่อเนื่องนะครับคือเมื่อวานนี้ที่อ่านข่าวไปก็คือเรื่องราวของชายคนหนึ่งขับรถไปแล้วไปชน barrier
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะทางฝั่งของตำรวจทางหลวงหรือกู้ภัยทางหลวงเนี่ยนะครับ
เขาก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ปรากฏว่า ไม่เจอใครในรถ
ไม่ว่าจะเป็นผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตนะครับหลังจากนั้นได้มีการลากซากรถเนี่ย
กลับไว้ที่สพหลังจากนั้นตำรวจไปเจอครับว่ามีผู้เสียชีวิตเนี่ย
คุดคู้นะฮะอยู่ใต้พวงมาลัยในสภาพแขนซ้ายหักแขนขวาหักนะครับ
คือเรื่องนี้ปรากฏว่าทางฝั่งของลูกสาวผู้เสียชีวิตเนี่ย
เขาไม่ยอมคุณผู้ชมครับ คือล่าสุดนะฮะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรครับรวมไปถึงนางสาวจิตรัชยาอัตภพรนะฮะ
แกเป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิตเนี่ยแหละครับเดินทางไปแจ้งความนะครับ
กับทางร้อยตำรวจโทกิติทัศน์เทียนแก้วแกเป็นรองสวัสดิ์สอบสวนนะฮะ
กองกับการสองกองคับการปราบปรามให้ดำเนินคดีกับตำรวจทางหลวงที่รับแจ้งเหตุนะครับ
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับที่กระทำประมาทเลินเล่อ
หลังไม่ตรวจสอบผู้บาดเจ็บให้ถี่ถ้วนจนอาจเป็นเหตุให้ผู้ขับขี่รถนั้นเสียชีวิตได้นะครับ
ทางด้านทนายรณรงค์เนี่ยก็เปิดเผยบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะครับ
ไม่อยากให้ตำรวจชนบุรีเนี่ยทำคดี เพราะหากนายพัชรชัยยังไม่เสียชีวิต
เจ้าหน้าที่จะไปขยับรถได้ยังไง เรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับความประมาทเลินเล่อ
ขณะที่ผลชนสูตรบอกว่าสาเหตุการตายเนี่ย
แต่ว่าตอบไม่ได้ว่าเสียชีวิตก่อนหรือว่าหลังประสบอุบัติเหตุ
รวมไปถึงแพทย์เองเนี่ยก็ไม่ได้ยืนยันถึงสาเหตุการเสียชีวิต
ตามที่ตำรวจระบุว่าเป็นการเสียชีวิตคาที่เกิดเหตุจริงหรือเปล่า
เรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ตำรวจเองต้องไปหาวิธีการตรวจสอบ
ส่วนเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยนะครับได้ติดต่อมาว่า
จะรับผิดชอบเป็นเจ้าภาพงานศพเท่านั้นเองว่าอย่างนั้นนะฮะ
ตนเองเนี่ยก็เลยพาลูกสาวของผู้เสียชีวิตไปแจ้งความ
ครับกับทางตำรวจทางหลวงและกู้ภัย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เหตุที่เกิดขึ้นเกิดจากความมักง่าย

ขณะที่ทางกระทรวงคมนาคมครับในฐานะหน่วยงานต้นสังกัด
ของทางกรมทางหลวงก็ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วย

ปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ขณะที่ทางลูกสาวก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานใด
ติดต่อเข้ามาแสดงความรับผิดชอบกับเรื่องนี้เลย
มีแต่จะรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายในงานศพเท่านั้น

รู้สึกติดใจที่หาพ่อของตนเองนั้นไม่พบตั้งแต่แรก
ทำไมเจ้าหน้าที่ถึงไม่ค้นหาถี่ถ้วนซะก่อน
และตำรวจเองก็ระบุนะว่าอาจจะเสียชีวิตคาที่
แต่พอดูจากสภาพศพก็ไม่มั่นใจนะว่า

และอยากให้เจ้าหน้าที่นั้นค้นหาคนเจ็บอย่างละเอียดถี่ถ้วน

ก็คงจะทรมานมากจากความร้อนและหายใจไม่ออก

เบื้องต้นพนักงานสอบปากคำผู้เสียหายนะครับ
ก็พร้อมจะพิจารณาประกอบพยานหลักฐาน
แล้วก็มีการเสนอให้กับทางภูมิครับการ
ดูเรื่องนี้ต่อไปเอาฟังเสียงทางลูกสาวดูนะ โทรมาก็เกือบทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ ตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าคุณพ่อเกิดอุบัติเหตุ ยังไม่ทราบ
เลยค่ะตอนนั้นยังไม่ทราบเลย อ่าตอนนั้นค่ะรู้ตอนนั้นแหละค่ะว่าที่รู้ตอนที่คุณตำรวจโทรมานั่นแหละค่ะตอนทุ่มหนึ่งว่าคุณพ่อเสียคือรู้จักตำรวจตอนนั้นแหละค่ะ ค่ะใช่ แต่ตำรวจโทรมาบอก รู้ตอนนั้นเลย ไม่รู้เรื่องราวก่อนหน้านี้ว่าว่าไม่เจอศพไม่เจอร่างคุณพ่อ ไม่ค่ะค่ะหลังจากดูกล้องวงจรปิดอะไรแล้วค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเออคาดว่าพ่อจะเสียชีวิตนะตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คือบริบทนะตอนนั้นเขาไม่ได้แจ้งว่าเขาลืมพ่อเขาไว้ไง

ทำไมเขาไม่ตรวจสอบดีอะไรอย่างนี้มองว่า
มองว่ามันเป็นเรื่องของการการที่ประสานงาน
การประสานงานหรือว่าเป็นเรื่องของการการทำงาน
ว่าการทำงานนะคะคือเขาควรจะตรวจสอบให้ละเอียดมากกว่านี้

ถ้าสมมุติพ่อหนูไม่เสียชีวิตนะ
ณเวลานั้นนะคะณที่เกิดเหตุอย่างเงี้หนูขอเอาเรื่องขอ
ขอให้มีคนรับผิดชอบกับเรื่องนี้ ตอนที่

เพราะว่าคือเธอเองก็พูดก็น่าคิดนะ

ในระหว่างที่ทางฝั่งของกู้ภัยทางหลวงไปถึง
แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการดูให้มันละเอียดถี่ถ้วน
แล้วบังเอิญณเวลานั้นเองเนี่ย
ถ้าเกิดว่าผู้เสียชีวิตเขายังไม่เสียชีวิต
แล้วพอไม่มีคนไปเห็นไม่มีการตรวจสอบ
แล้วลากรถไปเลยปรากฏว่าผู้บาดเจ็บเนี่ย
ถ้าเกิดว่าอยู่ในรถอยู่ในสภาพแบบนั้น

ใช่เพราะว่ารถจอดอยู่ในที่ที่ตากแดด

ทางฝั่งของคนขับเนี่ยเสียชีวิตคาที่

เท่าที่เห็นสภาพศพแล้วไม่น่าจะเป็นแบบนั้น
อันนี้มันก็ยังเป็นปริศนาว่าแล้วจะยังไง

ตอนที่ชนเนี่ยพ่อเขาอาจจะยังไม่ตายก็ได้
แต่พอทางฝั่งกู้ภัยทางหลวงไปถึงเสร็จปุ๊บ
ไม่รู้ไม่เห็นแล้วลากรถไปเลย

อันนี้คือในมุมของลูกสาวที่เขาคิดแบบนี้

ว่าทำไมไม่เจอแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาบอกว่า

แอร์แบ็กอะเธอมีแอร์แบ็กป่ะ ไม่

ส่วนใหญ่ที่นักข่าวลงพื้นที่ไป
เวลาเขาไปดูรถนะคะเขาก็บอกว่าจริงจริงน่าจะมองเห็นเพราะกระจกเนี่ย
ดูแล้วมันไม่ได้แบบทึบขนาดนั้นคือมองจากด้านนอกแล้วมองเข้าไปเนี่ย
ก็น่าจะเห็นไงมันเลยมีการตั้งข้อสงสัยกันขึ้นมาว่า
ทำไมเจ้าหน้าที่ถึงไปที่เกิดเหตุแล้วทำไมถึงไม่เห็นไง
หรือว่าหาไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยแหละค่ะนะ

หลายคนก็ถามท่านเป็นอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าครูบาบุญชุมไปปฏิบัติมาเนี่ยสามปีเนี่ยทำไมแบบว่า ลักษณะ
ท่านคือมีการใส่ทรายแบบยกเหมือนแบบ โยกตัวโยกตัวในระหว่างที่มีคนเนี่ยมากราบไหว้ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มากราบไหว้ไม่ใช่คนไทยนะคะเป็นคนทางพม่าเขาที่เขาศรัทธาทางครูบาบุญชุ่มสาเหตุที่คนไทยไปไม่ได้หนึ่ง
ด่านแม่สายเราปิด เพราะฉะนั้นคนไทยก็เลยข้ามไปไม่ได้ใช่ค่ะ
นะฮะเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาก็จะมารอครูบาบุญชุ่มอย่างเงี้ย
หลังจากที่ท่านออกจากจากถ้ำมาหลังจากที่ท่านไปไปปรงผมอีกทีนึง
นะฮะปรากฏหลายหลายคนส่งส่งความเป็นห่วงอะด้วยความที่ครูบาบุญชุ่ม
เป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่ที่หลายหลายคนกราบไหว้บูชา ปรากฏวันนี้
ก็มีข่าวว่าครูบาบุญชุมอาภาษณ์จริงจริง ใช่ค่ะเพราะว่าเพจรักเชียงตุง
มีการเผยแพร่ข่าวพระครูบาบุญชุ่มนะคะพระเกจิดัง
เกิดอาภาษณ์กระทันหันซึ่งคณะลูกศิษย์เองต้องเปลี่ยนเส้นทาง
แล้วก็กำหนดการกลับวัดเมืองพงศ์ก่อนจะนิมนต์ให้ท่านเนี่ย
ข้ามแดนเข้ามาที่ประเทศไทยแล้วก็นั่งเครื่องจากเชียงราย
เข้ามารักษาตัวในกรุงเทพมหานครกลางดึกซึ่งรายงานข่าวก็แจ้งอะค่ะ
บอกว่าคณะลูกศิษย์ครูบาบุญชุ่มได้นิมนต์ ครูบาบุญชุ่มเนี่ย
เดินทางออกจากวัดพระธาตุดอนเมืองเมืองพงศ์
จังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมานะคะก็อยู่ตรงกันข้ามกับ
อำเภอแม่งสายจังหวัดเชียงรายเมื่อสิบสิงหาคมที่ผ่านมา
เพื่อที่จะเข้ามารักษาอาการอาภาษณ์ในฝั่งไทย
โดยพระครูบาบุญชุ่มและคณะลูกศิษย์เนี่ย
มีการเดินทางด้วยรถยนต์เข้าสู่ประเทศไทย
ผ่านทางจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพเมียนมาไทยนะคะ
ข้ามลำน้ำสายแห่งที่สองอำเภอแม่สาย

ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงราย
ก่อนที่บรรดาลูกศิษย์นะคะ
ที่ทราบถึงอาการอาภาษณ์ของพระครูบา
ก็เลยมีการนิมนต์ให้ท่านเดินทางด้วยเครื่องบิน
เพื่อไปรักษาอาการอาภาษณ์ที่กรุงเทพ
แล้วก็ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเรื่องการอาภาษณ์

มูลนิธิดอยเวียงแก้วพระครูบาบุญชุ่ม

ตามที่ครูบาบุญชุ่มเข้าปฏิบัติธรรม
ถ้ำเมืองแก๊สอำเภอเมืองศาสตร์สาธารณรัฐสหภาพเมียนมา
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ค่ะหลังจากออกจากถ้ำก่อนจะได้รับการตรวจธาตุขันธ์ทุกระบบจากคณะแพทย์ท่านได้
ปฏิบัติศาสนกิจโดยทันทีค่ะแล้วก็ต่อเนื่องทุกวัน
ในเมืองแก๊สแล้วก็การเดินทางไปแสดงธรรม
ตามหัวเมืองต่างอย่างน้อยสิบเอ็ดเมือง
ไม่นับรวมชุมชนน้อยใหญ่ที่อยู่ระหว่างทางผ่านด้วยนะคะ
รวมทั้งพิธียกฉัดสมเด็จพระนเรศวรมหาราช

ซึ่งก็เป็นที่สวรรคตสมเด็จพระนเรสวนมหาราช
จนกระทั่งเดินทางมาถึงวัดพระธาตุดอนเรืองอำเภอเมืองพงศ์เนี่ยค่ะ
เวลาดึกของวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อย
รุ่งขึ้นในวันที่เก้าสิงหาคม
พระครูบาบุญชุ่มปรากฏอาการอาภาษณ์ขึ้น
ซึ่งศิษยานุสิตก็เลยขอนิมนต์ท่านเข้ารับการตรวจ
แล้วก็รักษาธาตุขันโดยเดินทางเข้าประเทศไทยผ่านพรมแดนแม่สาย

ไปถึงโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อย
เมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนนะคะ
ซึ่งในอดีตเนี่ยค่ะท่านเคยอาภาษณ์ด้วยโรคมาเลเรียขึ้นสมองมาก่อน

รายละเอียดเพิ่มเติมทางมูลนิธิดอยเวียงแก้วจะประกาศในลำดับให้ทราบต่อไปนะคะ

คือท่านป่วยท่านอาภาษณ์
ก็มีคนไปบอกอู้ท่านเป็นอะไรแต่แบบว่าเหมือนลักษณะตัวสั่นเหมือนจะต้อง
เวลาที่ท่านออกมาเจอกับญาติโยมคนก็ต้องเอาจับจับท่านไว้อะไรอย่างเงี้ย

เพราะส่วนใหญ่ครูบาบุญชุ่มเนี่ยถ้าสมมุติเรารู้เนี่ย
จะเป็นพระที่สอนธรรมะ และเป็นพระที่สอนธรรมะให้กับ
เป็นที่รับถือของคนประเทศพม่ามากนะ
ทั้งพม่านะคะลาวจีนไทยปูตานอ่าจริงจริง

พรุ่งนี้วันศาสตร์จีนไหว้กันหรือเปล่า ไหว้ค่ะ
เนาะแองจี้เธอไหว้เธอไหว้กับเขามา
พรุ่งนี้เหรอคะไม่ไม่หนูว่าไหว้แม่เสร็จแล้ว

ไม่เห็นจะเคยได้เลย ใช่ไหมล่ะ ก็พรุ่งนี้เขาบอกไหว้แม่แต่ต้องไปไหว้หาหาสามีก่อนแม่
เปิดตลอดนี่ เปิดตลอดไหมแม่ข้างบนอะ

ปิดตลอด มีช่วงนึงที่หนูไปเนี่ยเขาจะเปิดเป็นแบบ

คือพรุ่งนี้ถ้าสมมุติเขาพูดถึงพระแม่รัศมีเนี่ย

พระแม่แห่งแบบโชคหลับเงินทอง เขาว่าอย่างนั้น
แต่พรุ่งนี้สิบสอง สิงหาเราไหว้ศาสตร์จีนกันเนี่ย
วันแม่แห่งชาติแล้วก็บอกเป็นวันของทางศาสนาฮินดู
เขาเป็นวันวารารัศมีวรตรรม
ซึ่งตรงกับข้างขึ้นของเดือนสารวนะนะฮะตามปฏิทินฮินดูเนี่ย

พระแม่แห่งเงินแห่งทองอะไรอย่างนี้นะฮะ
เทวีแห่งความงดงามโชคลาภสมหวังในความรัก

ที่มีคู่ครองแล้วหรือแต่งงานแล้วเนี่ย
ก็บอกว่าเฮ้ยจะดีให้ไหว้แล้วจะดี
โดยสิ่งที่ต้องเตรียมไปไหว้ขอความรักคือดอกบัวสีชมพูแปดดอก
อืม
กำยานหนึ่งดอกทูบแปดดอกเทียนสองเล่มขนมบาฟี่ขนมเพชร
ห้ามถวายสิ่งของที่นำมาจากเนื้อสัตว์แล้วก็ขนมที่มีไข่เป็นส่วนประกอบ
ก็นำมาวางนะครับพร้อมสวมเสื้อผ้าสีสันสดใสนะ
เขาบอกว่าถ้าสมมุติคุณไหว้เนี่ยใส่สีแดงสีชมพูสีส้มเนี่ย

ถ้าใครบูชาพระพิคเนธก็ไหว้พระพิคเนธก่อน
อืม จะไปไหว้พระแม่รัศมีเนาะ
ก็ว่ากันไปถึงตรงนี้นะฮะ

การบูชาพระแม่รัศมีเนี่ยเป็นยังไงจริง
พักสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อ
ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
ไปดูเรื่องนี้ ไม่ไม่ไม่ เมากันต่อสิ ไม่พูดกันต่อสิ
ไม่ฉันคุยกันถึงลูกเขากี่เดือนแล้วอะไรอย่างนี้

เหรอ คนนี้ท้องหรือคนไหนท้องที่พูดถึงอะ
ว้ายอีหนุ่มอีชั่วอีเลว
อ้าว ผมถามเฉย

คุณเหนื่อยเหนื่อยอยู่กับอีผีบ้านเนี่ยเหนื่อยเนอะ

ที่รู้เนี่ยไม่ใช่รถเมย์ที่พูดถึงว่าท้องเนี่ย
ไม่มีใครท้องอยู่ช่วงนี้

ดัจจริตนะเวลาจะอีเนี่ยอีนี่นิสัยชอบโยนระเบิดแล้วไป
ที่หลังไม่ต้องนอนนะเย็นน่ะ
ไปดูเรื่องนี้ หนุ่มจักรยานยนต์หัว ร้อนมันนอน เต็มอิ่มเกิน ใคร
ขี่มอเตอร์ไซค์ตัดหน้ารถหกล้อนะครับหกล้อก็บีบแต่ไล่ปีนปีน
ปรากฏมอเตอร์ไซค์ชักปืนได้ยิงเลย

เนี่ยบีบแต่ เลย เปิดชิ้นแล้วดิ ไม่รอดไฟแดง แล้ว นี่ผู้ก่อเหตุขี่ตาม
ไหม กลัวไม่เหลือ ขี่ตามไปเห็นไหมขี่ตามไป
เนี่ยผู้ก่อเหตุนะ
คือนี่เป็นเหตุการณ์สุดระทึก
คุณผู้ชมครับเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นนะฮะ เขาโพสต์คลิป
วิดีโอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนอำเภอธัญบุรีจังหวัด
ปฐุมธานีครับ มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งเนี่ยขี่ตัดหน้า
รถบรรทุกหกล้อรถบรรทุกก็บีบแตรใส่ หลังจากสิ้นเสียงแตรรถ
ทุกนะฮะก็จริงแล้วเนี่ยนะกะว่าจะเตือนมอเตอร์ไซค
แต่ว่าที่ตัดหน้าเนี่ย ปรากฏคนขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้ครับ
ไม่พอใจนะฮะ ชักอาวุธปืนออกมาครับแล้วไล่ยิงกลางถนน
ท่ามกลางรถยนต์คันอื่นที่ก็ผ่านไปมาบนเส้นนี้ เนี่ยฮะดูนะฮะ
เนี่ยครับขี่ตามไปเห็นไหมฮะลมนี่ตีเสื้อสะบัดเป็นว่าวเลยนะ
เห็นไหมเนี่ย ทำไมกล้าอย่างนั้นอะ อืมเขานี่ไงเห็นไหมล่ะ
เปิดตอนยิงดิ เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ย
ซะอย่างนี้เห็นไหมฮะโอ้โหนี่ เบื้องต้นนะครับ
เพื่อติดตามคนร้ายคนนี้นะครับ เนี่ยฮะ

มาทางตรง แล้วหกล้อเลยหักออกแล้วบีบแตรเพื่อที่ว่าจะตักเตือน
รถเครื่องนะคะแต่อาการเขาจะไม่พอใจชักปืนออกมายิงค่ะแต่ยิงไม่ออกพยายามโบก
มือให้หกล้อจอดอะค่ะพี่พยายามชักปืนคู่ประมาณเนี้ยแต่เขาขับรถแบบหวาดเสียวนะคะเหมือนอาการคนมึนเมายาอะไรประมาณเนี้ยค่ะแฟนหนูเลยจอดถามว่าพี่เอาคลิปกล้องหน้ารถไหมอะไรเพื่อ
เขาบอกไม่เอาเขาเลยบอกว่าดีไม่เหยียบตายรถหกล้อดูใจเย็นมากค่ะเขาบอกว่าเขาไม่อยากทำอะไรประมาณเนี้ย ทุกวันนี้ปืนมันหากันง่าย
ง่ายดิโอ้โหข่าวทุกวันนี้

เอามีแฟนตัวเองอะที่บอกว่า ตักบาทอยู่

แล้วพอถามบอกเอาปืนมาจากไหนซื้อในอินเทอร์เน็ต
ก็เหมือนกัน แล้วแบบว่าทะเลาะกับแฟน

ก็ยาบ้าหาซื้อง่ายกว่าวิตามินซี

มันมีอะไรก็ไม่รู้มัน ไม่ใช่มันมีอะไรไม่รู้เว้ย
ยิ่งนับวันอะเมื่อก่อนโจรเราต้องคิดว่าคำว่าโจรเนี่ยคือโจรปล้นบ้าน

วันนี้ขอให้คุณตั้งใจฟังให้ดี
อาจจะเบื่อเนาะแต่ก็ฟังนิดนึงเพราะว่ามันเป็นของที่ใกล้ตัวมาก
วันนี้เวลาเราจะซื้อขายของเวลาเราใครจะมาใช้หนี้หรือใครจะมาจ่ายเงินให้เราเนี่ย
การโอนเงินออนไลน์ทุกอาชีพทำได้หมดแล้ว
แต่เอาจริงนะ การไปแบงค์ปลอดภัยสุดนะหนุ่ม นี่พูดจากใจเลยนะ เพราะอะไรรู้ป่ะเอาไงครับ ใช่ อืมอืม
เวลาดูสิอย่างคุณลุงเจ็ดสิบกว่าเก็บเงินมาทั้งชีวิตโอนเงินไปให้เขาหมดเลยสี่ล้านกว่าเธอ
แต่ไปแบงค์โจรไปก็ป้นอีกเดี๋ยวนี้ บางที่มึงเห็นไหม
ไม่แต่โอนเงินมันมันยังได้นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ยังได้เห็นนับแบงค์หน่อย
ดูมีขั้นตอนดูมีขั้นตอนต้องทำอันนี้มันดูง่ายใช่ไหม
เคละเราก็รู้ในอนาคตน่ะมันไม่มีคำว่าเงินสดอีกแล้วล่ะอีกไม่นานหรอก

สแกนเออเวลาอะไรก็สแกน

สแกนไปสแกนมาถ้าสแกนเจอของจริงก็ดีไป
แต่ถ้าสแกนดูของปลอมมันดูดข้อมูลเราได้

สมมุติว่าไปนั่นเขาก็จะกดจากไอ้เครื่อง

แล้วก็สแกนแล้วมันก็ตัดบัตรเราไปเลย อืม

โลกนี้เขาถึงบอกว่ามันมันใกล้เข้ามาแล้ว

ว่าสังคมไม่มีเงินสดเป็นยังไงแต่วันนี้เราได้เห็นกันแล้วล่ะ วันนี้มันก็เลยเป็นช่องโหว่ช่องโหว่ให้บรรดามิ
มิจฉาชีพเนี่ยทำสลิปโอนเงินขึ้นมานะฮะเพื่อหลอกลวงแล้วก็ตบตาร้านค้า เพราะทุกวันนี้เราการช้อปปิ้งของเราเนี่ยเราไม่ได้ไปเดินห้างกันแล้วนะ นั่นไง
ทุกวันนี้เราผ่านการออนไลน์

เขาบอกว่าโอเคล่ะเมื่อมีเงินโอนเข้าแล้ว

ปลอมขึ้นมาเนี่ยหมายถึงการใช้ภาพ

ธนาคารต่างที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละ

โดยเปลี่ยนแปลงยอดเงินวันที่เวลา
ในการโอนเงินแล้วก็ส่งสลิป

เดี๋ยวนี้มันโอ้โหมันโกงกันแบบสุดจริง

ถ้าเกิดใครเข้าไปแล้วเกิดไปเห็นคุณ

คือมันกลายเป็นว่ามันไปขายเหมือน

สมมุติจากสองร้อยเราอาจจะพิมพ์ไปแค่ว่ายี่สิบบาท

เปลี่ยนตัวเลขในระบบตรงนั้นได้อะพี่
มันเปลี่ยนจากยี่สิบกดใส่ศูนย์เข้าไปเพิ่ม

สองร้อยเสร็จปั๊บ แล้วมันใช้เวลาเดียวกัน คือในบัญชี

เราเปลี่ยนปุ๊บแล้วเราก็โชว์ให้เขาดูนี่ไงเรา

แล้วเหมือนทุกอย่างจริงหมดเลยอะ

เชื่อว่าทุกคนในอนาคตมันจะต้องเจอหมดแหละ

ที่เขาวันนี้เขาออกมาเตือนแล้ว ยังไง ก็ต้องติดแปลว่าเจออะไร

ไม่ก็เจอเจอหลอกไง เจอมิจฉาชีพ

กันหมด ฉันว่าทุกคนตอนนี้มันพัฒนาไปไกลเลย มันอาจจะไม่ได้

คนเขาก็ไม่กล้าทำอะไรกันหมดแล้ว พวกพ่อค้าแม่ขายอะ
เขากลัวกันหมดเลยบางบางเจ้าเนี่ยเขาก็จะแบบเอ๊ะเริ่มเริ่ม

ข้อความขึ้นมาบอกจริงไหมหรืออะไรอย่างนี้
แล้วขึ้นเลยว่าไอ้คนนี้ซื้อของนะจากเลขนี้จุดเท่าไหร่
ขึ้นมาจำนวนเงินเท่าไหร่ขึ้นโชว์ให้เห็นไปเลย

บางทีดูไม่ทันไงพี่ต้องไปเช็คในระบบ
ต้องพยายามแบบติดติดตามข่าวสารให้ดี
ว่าตอนนี้มันเป็นยังไงกันบ้างแล้ว

เมื่อก่อนแบงค์เราดูที่ลายน้ำใช่ไหม

สังเกตลายน้ำของธนาคารบนสลิปโอนเงินเนี่ย
มันจะมีรูปแบบอักษรที่มีความผิดปกติหรือเปล่า
พี่มันทำ เหมือน มากเลย อันเนี้ย มันมีการ ตัดต่อหรือเปล่าเนี่ย

มันจะมีนิดนึงอะที่รู้รู้เว้ย
เขาบอกมันจะมีร่องรอยของการตัดต่อหรือเปล่า
เขาบอกตอนนี้ถ้าให้เช็คสิ่งที่ดีที่สุด

สมัครใช้บริการระบบแจ้งเตือนเงินโอนเข้าไง
ทุกครั้งที่เงินโอนเข้าโอนออกธนาคาร

ของธนาคารเนี่ยแล้วก็เลือก แล้วก็เลือกสแกนจ่าย
เวลาเราโอนเงินเสร็จปั๊บถูกไหมคะในสลิปการโอนเงินนะคะ

ไม่เคยแต่หนูเห็นแล้วว่ามันต้องเช็คแบบนี้
คือจริงต้องบอกว่าต้องให้ดีเอสไอไปเช็ค
เพราะตอนนี้มันมีมิจฉาชีพในรูปแบบนี้ที่มาขาย
คือมันขายเหมือนเป็น มันไม่ใช่แอปพลิเคชันนะพี่
แต่มันเป็นระบบของเขาคือขายระบบ
แล้วให้คนเอาไปใช้บางคนก็เออให้แบบสามร้อยกว่าบาท
ซื้อระบบนี้มาแล้วกันแล้วเอาไปทำนึกออกป่ะคะ
ดังนั้นคุณต้องกลับไปเช็คในระบบพวกนี้ด้วย
ไม่ใช่แบบโอเคปลายทางอย่างพวกเรารู้ข่าวจริง
แต่ถ้าเกิดต้นทางระบบพวกนี้มันออกมาขายกันได้ตรงแบบนี้
คุณต้องไปจัดการกลุ่มคนพวกนี้ด้วยไหม

ใช่เพราะว่าหมดเยอะกว่าหมดเยอะกว่าโดนแค่นี้อีกนะ เนี่ยหนักกว่า อ้าวหนุ่มพูดงั้นตายละ
ก็มันเรื่องจริงอะ มันเรื่องจริง คือคุณเนี่ย ทำไมหนุ่มพูดชั่วๆงั้นล่ะ
ก็ต้องไประวังพวกนี้จะต้องระวังพวกคนรอบตัว
ครู่เดี๋ยวกลับมาคุณชาคริสนะฮะเขาบอกโอ้โหมีคนแชร์รูปคุณชาคริส
รูปบ้านหลังใหญ่เธอ อ่าโอเคเดี๋ยวกลับมาครับ
ตอนนี้คุณชาคริสเนี่ยเขากลับมาเล่นละครของพี่ชอต ครับ
Friday เนี่ยอันใหม่ล่าสุดเมื่อเช้าโอ้โหเปิดไปแบบว่าจะเห็นแบบดาราตอนนี้มาร่วมงานกับทางเชนเยอะมากเลยเนาะ
ท็อปจะลงจะลนมากันเยอะเลยปั้นจงปั้นจันมากันแล้วตอนเนี้ยอีกหนึ่งคนที่กลับมาเล่นละครแต่ไม่เคยไม่ใช่คำว่ากลับหรอกนางเล่นละครตลอด
ค่ะ แต่ตอนนี้ชีวิตหลักของเขาอะเปลี่ยนวิถีชีวิตชาคริตเปลี่ยนไปเลย ไปเป็นเจ้าของสวนทุเรียน อืม อืม
ซึ่งบุภเพสันนิวาสเขาอะแปลกเนอะคือคุณชาคริสเมื่อก่อนเขาก็ชอบไปซื้อกับคุณนิรุธใช่ไหม
คนนี้คุณสิริกัญญาก็ไปซื้อสวนทุเรียนอะ อยู่ที่เอ่อ
จันทบุรีมานานแล้ว ปรากฏว่าภรรยาคนนี้ หลังจากแต่งงานไปถึงเพิ่งมารู้ว่าเฮ้ย จันทบุรี
ที่ดินห่างกันไม่ถึงกิโลอะคือติดกันเลยอะแล้วก็คุณชาคริตก็เลยไปทุ่มเทไปทำทุเรียนอยู่นั่นจนแบบเป็นอาชีพหลัก
ส่งทุเรียนกันทีขายกันทีได้ทีเป็นล้านล้านอะเนาะวันนี้เขาบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ที่จันทบุรีเป็นหลัก
หลายคนคิดว่าอ้าวไม่เล่นแล้วเหรอละครละครเนี่ยจะทำแต่ไล่ทำแต่สวนเหรอ
ล่าสุดคุณคริสก็บอกเขารับงานอยู่เหมือนเดิมนะฮะผมเก่งครับแบ่งเวลาได้
ส่วนที่เรียนเนี่ยเราทำเอาไว้ให้ลูกชายนั่นแหละ
ส่วนที่หลายคนเนี่ยยกให้เป็นเสียสวนทุเรียน
สาธุครับแต่ยังไม่เป็นเสียนะครับ

แล้วก็มีข่าวว่าซื้อคฤหาส

เขาบอกว่าไม่รู้ว่าไปเอารูปที่ไหนมาแปะ

ยังสร้างไม่เสร็จของคิดยังสร้างไม่เสร็จเลย ก็เป็นบ้านสไตล์ อืม
ชาคิดแหละนางก็ชอบ ไม่ใช่ อันนี้บ้านของนางเขาเหรอ
อยู่ใช่ไหมอันนี้ที่ที่ไหนที่ที่เราจะเคยไปอะ ถูก อยู่แถวตรงนี้

พี่พี่ติ๊งซื้อที่นี้มานานแล้วพี่

แล้วแล้วเขาแพลนว่าเขาจะสร้างอะต้องนาน

เขาอาจจะมีการแก้ไขแบบอะไรอย่างนี้ก็คือออกมาเป็นรูปแบบนี้นะล่าสุด
แต่นางอยากจะทำอยู่แล้วนางอยากทำมานาน ถูก แต่ที่เนี่ยสามไร่
ก็ตอนที่เราไปอะคือนางซื้อซื้อที่ดินพร้อมบ้านนึกออกปะล่ะแต่บ้านเก่าอะ
ปรากฏว่าบ้านที่เขาเก่าเป็นอินทีเรียเป็นแบบ
อินทีเรียคนนี้เคยชนะการประกวดออกแบบมาแล้วนะ สวยอยู่แล้ว
ใหญ่มาก ตอนแรกเลยอะ ถูก แล้วเขาก็เลยแบบว่าไอ้ตรงสวนที่เขาซื้อ
ซื้อที่ปลูกต้นไม้เขาก็เลยมาสร้างบ้านอีกหลังอืม
ตรงนั้นเอง เนาะ เขาบอกอีกสี่ห้าเดือนอุ้ย อืม อะ
อีกสี่ห้าเดือนบ้านคิดจะเสร็จแล้วว่ะ นางบอกจริงเหรอ จริงเหรอ
ชาแนลเขาลงไงเมื่อกี้เนี้ยพี่พี่ติ๊งเขาเป็นคนลงไง
คิดจะหมดเสร็จจริงเหรอห้าเดือน สี่ห้าเดือนอะ
ต้องรอดูว่าเป็นยังไงเนาะเอ้าไปดูสี่สาวแบ็คพิ้งค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีการออกมาประกาศคัมแบ็คในรอบสอง ปีถูกไหม่ คะ นี
แล้วก็จะมีการออกแสดงคอนเสิร์ตเวอร์ทัวร์ในเดือนตุลา
ล่าสุดทวิตเตอร์ของค่ายวายจีก็มีการปล่อยภาพโปสเตอร์
ของสี่สาวออกมาให้ได้ชมกันอีกเซตหนึ่งเท่ระเบิดนะคะ
โดยในลุคนี้เนี่ยทั้งสี่สาวมาในลุคสาวเท่แล้วก็ดูเหมือนว่าพี่ใหญ่
อย่างจีซูเนี่ยจะย้อมผมสีดำแล้วก็ตัดหน้าม้าเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งลุคที่สร้างความฮือฮามากนะคะ
พอปล่อยปุ๊บนี่คนแบบเตรียมตัวเลยอะ อื ม นี่ เตรียมสิ เนี่ยนะ โอ้ โห
เห็นจังเลยอะ พิงวีนอม รอพี่หนุ่มว่าแบ็คพิงมา
ไปดูคอนเสิร์ตป่ะคะ ตุลาคมเนอะ อยากไปมากรถจะจองบัตรกันทันเหรอเธอ
ไม่คลอดเลยนะฮะคลอดยังตุลา คลอดธันวาเนอะ อ้าวโอเค ยังหนูคลอดธันวา
พักสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมานะฮะ ไปดูออสเตรเลียเขาเตรียมจัดพิธีรำลึก โอลิเวียนิวตันจอห์นค่ะเรียกว่ายิ่งใหญ่ระดับบุคคลสำคัญของประเทศนะคะ เอ เอฟ พี เขารายงาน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

เยอะ แล้วก็อย่าลืมกลับไปหาคุณแม่กันด้วย
โอเควันนี้สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา